มีรถกระบาดคันหนึ่งพยายามจะแซงรถคันหน้าแต่ว่าไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์จนทำให้คนขี่เสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
มีพลเมืองดีพยายามที่จะขับรถไล่ล่าตามล่าสุดเจอตัวแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเมาด้วย
แต่ไปดูคลิปต้นเรื่องที่เกิดเหตุก่อนครับ

นี่เป็นภาพจากรถของพลเมืองดีที่ถ่ายเอาไว้ได้เนี่ย
รถกระบะคันนี้คือมาจู่ก็แซง
แซงแล้วไปชนกับคุณป้าท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ท่านก็ขี่รถจักรยานยนต์ของท่านมาดีมาชนท่านจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีเลยครับ
อันนี้คือเหมือนเขากำลังขับตามลากกระบะคันที่ชนแล้วหนี
กระบะคันนี้แหละแต่เขาไม่ยอมจอดไง
แล้วก็เลยเอาคลิปนี้ไปมอบให้กับตำรวจเพื่อไล่ล่าคนขับ
แต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือคุณปริมใจสิงคำเป็นประธานอสมชุมชนหัวข่วงที่อำเภอเมืองลำปางครับ
กำลังจะขี่รถไปซื้อของที่ตลาดมาถูกกระบะคันนี้ชนจนเสียชีวิตในพื้นที่ตำบลต้นธงชัย นะครับ
แล้วท่านก็ร่างไปกระแทกกับเสาไฟเสียชีวิตขาดที่เลยนะครับ
ส่วนกระบาดเนี่ยก็หลบหนีอย่างที่เห็นเลย
พลเมืองดีขับขับตามถ่ายไปด้วยขับตามไปด้วย
นะฮะล่าสุดเลยครับทีมข่าวของเราไปเจอกับคุณอุดมสิงห์คำเป็นสามีของผู้ตายบอกว่าโอ้โห
ภรรยาเป็นคนดีมากเลยนะเสียใจมากเลยเนี่ยก็อยู่คู่ชีวิตกันมาจนปูนเนี่ยนะ
แล้วก็ภรรยาทำงานเพื่อชาวบ้านมาตลอดไงเป็นประธานอสมเป็นที่รักของคนในชุมชนมาก
เมื่อวานเพิ่งออกจากบ้านไปห้านาทีครับ แล้วก็มาเสียชีวิตนะฮะ
หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีมาบอกว่าไปเจอคนขับแล้วเป็นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบ
นำตัวไปแล้วที่สภเมืองลำปางครับพบว่ายังยังมีกลิ่นเหล้าคะคลุ้งอยู่เลยครับ
โอ้โหนะฮะก็เลยนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับนะฮะ
คุณอุดมบอกว่าก่อนที่ภรรยาจะเสียชีวิตหนึ่งวันยังคุยกันอยู่เลย
คุยกันแบบเล่นเล่นอะ ไม่รู้ใครจะตายก่อนตายหลังเนอะยายเนอะ ค่ะ
เป็นรางหรือเปล่า เนี่ยคุยอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดเลยว่าที่คุยกันเมื่อวานอะ
มันจะเป็นอย่างนี้ฟังเสียงคุณลุงครับ
มันก็ยอมรับครับ สาเหตุเพราะอะไรอะ ไม่ยอมรับได้มัน หลักฐานมัน
ชัดเจนมาก รถก็อยู่ในบ้านสภาพ หน้ายุบ
เขาเมาไหมตอนที่เจอตัว โอ้กินเหล้านี่หึงเลย
ตอนนี้เอาไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ภาพของผู้ก่อเหตุนะ
แต่ว่าเขาไปเจอแล้วรถคันนั้นจอดอยู่ในบ้าน
และตัวเขาก็เจอแล้วตำรวจเอาตัวไปสอบสวนอยู่

อย่างที่คุณลุงเขาบอกว่าตอนไปเจอเนี่ยกลิ่นเหล้าหึง
นี่คันนี้รถไปอยู่ที่สพเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวคงให้นักข่าวตามต่อว่าเขาจะให้การอย่างไรแต่เบื้องต้น
เหมือนเขาจะยังไม่ยอมรับว่าเขาขับรถชนคุณป้าจนเสียชีวิต
นะครับแต่ว่าหลักฐานก็ชัดเจนครับทั้งคลิปที่พลเมืองดีถ่ายตามแล้วก็เนี่ยฮะรถที่พังแบบนี้นะครับ